ช้าชูช้า ขึ้นมาสิ ขึ้นมา
พื้นมา
สุดท้ายสุดท้ายพื้นมา
ชาชูชา ขึ้นมาสิ

ช้า บอกให้เอาลูกขึ้นมามันจะดูอยู่ได้บ้าปะเนี่ย เร็วเร็ว
เร็วเร็ว

เด็กเด็กเด็กลอยเด็กลอย เนี่ยเด็ก
ว้าวขอพี่ก่อน
เอามี่จอกทำให้จะว่ะ

เชือกให้เช่าปะ มานี่

มาเราขึ้นมาก่อนขึ้นมาพักก่อน เดี๋ยวไปเล่นใหม่ขึ้นมาเอายางเก็บ
เสียแล้วครับ
ถักกันเหมือนกัน
เป็นสิ่งที่พวกตัวหน้าของเรา
จะสู้เพื่อน

พึ่งมันสิ
ช้า ชูช้า ขึ้นมาสิ

ขึ้นมา ช้า บอกให้เอาลูกขึ้นมามันจะดูอยู่ได้บ้าปะเนี่ย เร็วเร็ว
เร็วเร็ว